อยากโชคดีใครอยากรวยก็ไปต่อให้สุดเลย
เพราะว่าจะพาไปขอโชคกับท้าเวสุวรรณปู่ให้เจ้ารวย
พิกัดอยู่ที่ไหนตามไปเลย
ปู่ให้เจ้ารวย ชื่อดีมากปู่ให้เจ้ารวยนี่ไปกันที่วัดศรีสุพรรณตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัด ชื่อดีนะ
พยาว ไหนๆไปแพร่แล้วเลยไปพะเยาเลยจ้าไปเจอกับใครพยาว
มาแล้วค่ะนี่ค่ะชาวบ้านที่เขามีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับองค์ท้าเวสสุวรรณเนี่ย
เขาก็เดินทางมาที่นี่กันเวลามาไหว้ท้าเวสุวรรณแน่นอนแหละว่าจะต้องนำพวกสีแดงๆมา
อย่างเช่นกุหลาบแดงทูบเทียนนะคะ
เขาเรียกว่ามาไหว้ขอโชคขอลาบรับพรในวันขึ้นปีใหม่

น้องใบตองรู้รูปร่างลักษณะของเขา
เหมือนกับชี้ชี้แล้วสั่งเลยนะ

ถูกต้องนี่เหมือนเป็นคำสั่งเลยว่า

นี่ค่ะเป็นทาเวสุวรรณที่องค์ใหญ่มากสูงสองเมตรกว่าได้
สีแดงหน้าตาคึ้งขังดุดันแบบนี้เลยนะคะ
แล้วแขนซ้ายที่ชี้นิ้วยื่นมือออกไปอย่างนี้ค่ะ

ปู่ให้เจ้ารวย
เห็นไหมคะสำหรับรูปปั้นท้าเวสุวรรณปู่ให้เจ้ารวย
ทางพระครูสุวรรณสิริรักษ์ท่านเจ้าอาวาส

ทำพิธีอันเชิญบวงสวงแล้วก็เอามาตั้งไว้

เพื่อที่จะให้ผู้คนทั่วไปมากราบไหว้

ท้าเวสุวรรณปู่ให้เจ้ารวยนะคะตั้ง

สีแดงทองมือซ้ายชี้นิ้วยื่นไป
เหมือนให้พรประธานพรแล้วนิ้วมือสังเกตไหม ดี
โอ้โหเหมือนถุงมือทานอสอะ

นิ้วมือขององค์ท่านเนี่ยมีอัญมณีนะคะ

ไงคะเหมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแล
ทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สมบัติมาก
เวลามาขอพรแล้วท่านก็ชี้นิ้วสั่งเลยว่า
ขอให้เจ้ารวย
นี่แหละรวย

เหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า
ขอให้พวกเจ้ารวยนะจ๊ะ